ดูกรณีนี้กันบ้างค่ะผ่านมาแล้วสี่วันนะคะจากกรณีที่ตำรวจสน.ดุสิตยิงหนุ่มองค์การเภสัชกรรมเสียชีวิต
ซึ่งทางตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกดำเนินคดีนะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัว
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ครอบครัวประกอบพิธีชาปนกิจด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ไปติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานค่ะ
คราบน้ำตายังไม่จางหายไปจากสองแก้มของนางจันเพ็ญสิทธิบุญ
แม่ของนายปิยพงศ์รุ่งวิทยาพลหนุ่มองค์การเภสัชกรรม
เหยื่อกระสุนสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคง
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสนดุสิต
ที่ถูกยิงเสียชีวิตในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่บริเวณด้านหน้าสน.ดุสิต
โดยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สะเทือนใจผู้เป็นแม่อีกครั้ง
เมื่อต้องร่วมงานชาปนกิจลูกชายอันเป็นที่รัก
โดยเธอไม่คิดฝันว่าลูกชายจะถูกคนที่เรียกตัวเองว่าตำรวจ
เป็นผู้พิทักษ์สันติราชทำให้เสียชีวิต
ซึ่งเธอจะขอสู้ทวงความยุติธรรมให้กับลูกชาย

ผู้ก่อเหตุที่ได้รับการประกันตัวออกมา
มาขอขมาศพของลูกชาย โดยเธอยินดีที่จะอโ
สิกรรมให้เพราะไม่อยากให้ต้องผูกเวรกรรมต่อกันอีก ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
แต่แม่จิตใจแม่แม่จะโหสิกรรม แม่ก็ไม่อยากเป็นทุกข์ แต่ยังไงก็ต้องวอนเรื่องคดีความยังไงก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวแม่ด้วย
เพราะแม่ก็สูญเสียเสาหลักสูญเสียคนที่เป็นที่รัก

ไม่ไปได้ไหม ลูกไม่ไปได้ไหม
อยากบอกถ้าเป็นไปได้ไม่ไปได้ไหม

และคลางแข็งใจว่าตำรวจจะมีการช่วยเหลือกัน

ทำให้นางจันเพ็ญเดินหน้ายื่นหนังสือเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากที่ผ่านมาหลังจากลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ครอบครัวไม่เคยรู้ความเคลื่อนไหวในการดำเนินคดีเลยว่า

แต่กลับได้คำตอบว่ายังทำสำนวนไม่เสร็จ
เมื่อทวงถามถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็อ้างว่าลืมเสียปลั๊กบ้างไฟเสียบ้าง
เธอไม่ได้รับความชัดเจนใดเลย
จึงอยากขอความเป็นธรรมผ่านตำรวจระดับสูง

และล่าสุดผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
อีกทีนึงแต่ณวันนี้แม่พอใจค่ะ หลังจากรับหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
พลตำรวจตียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ให้ความมั่นใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยยืนยันว่า
ตำรวจจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและมั่นใจว่าจะไม่มีการช่วยเหลือ
ผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่สุรินทร์บ้างนะคะ มีหญิงวัยหกสิบปีถูกคนร้ายเนี่ย
ฆ่าแล้วก็เปลือยท่อนล่างอยู่กลางทุ่งขณะต้อนวัวกลับบ้าน
สุนัขของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะเป็นคนวิ่งไปตามชาวบ้านให้เข้ามาจนพบศพ
ล่าสุดตำรวจสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุเหตุการณ์นี้ได้แล้วนะคะ
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตเองติดตามรายละเอียดจากรายงานเลยค่ะ
ญาติค่อยเคลื่อนร่างไร้วิญญาณของนางสำรวยสุรสรอายุหกสิบปี
ชาวบ้านโคกลาวตะบนไพรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดประจำหมู่บ้าน
หลังถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายจนเสียชีวิตด้วยสาเหตุเพียงเพราะไม่ให้เงินซื้อเหล้าดื่ม
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาชาวบ้านพบศพนางสำรวยนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
สภาพศพใบหน้าถูกทุบมีเลือดออกทางปากและจมูกกางเกงถูกถอดออกแล้วปิดอวัยวะเพศเอาไว้
เจ้าหน้าที่ส่งพยานหลักฐานตรวจหา ดี เอ็น เอ คนร้ายและส่งศพชนะสูตรว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
ต่อมาตำรวจสภ.ทุ่งมนควบคุมตัวนายรักษาสุรสรอายุห้าสิบสองปีน้องชายแท้ๆของผู้เสียชีวิตเอาไว้ได้
หลังรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าพี่สาวตัวเองเพราะเมาขาดสติและขอเงินซื้อเหล้าไม่ได้
ก่อนเกิดเหตุนางสำรวยกำลังต้อนวัวกลับบ้านโดยมีเจ้าบัวขาวเจ้าสี่ตาและเจ้าตัวเล็ก
สุนัขคู่ใจสามตัวคอยวิ่งไล่ตามไปด้วยพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
น้องชายที่อยู่ในอาการมึนเมาดักรอขอเงินซื้อเหล้าคาดว่าผู้เสียชีวิตไม่ยอมให้
จึงมีปากเสียงกันรุนแรงก่อนจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุสุนัขทั้งสามตัววิ่งไปหาชาวบ้านและแสดงท่าทีเหมือนมีอะไรบางอย่าง
ด้วยความสงสัยจึงเดินตามไปจนพบศพนางสำรวยอยู่กลางทุ่งนา
ชาวบ้านในวันเกิดเหตุเล่าว่าสุนัขทั้งสามตัวนี้เคยเดินมาตามไปช่วยพยุงนายรักษา

เพชรตัวยั่วไม่ได้ชาเต้า
จะแค่รวดใจมีปีเตอร์ไหว
บอลขโมยหน่วย

แปลว่าแปลว่า บอกว่าให้ไปดูหน่อย
มันผิดปกติ มามันมาไอ้

มันต้องนอกมันกินเหล้าทุกวัน
ไปไม่ใช่ไอ้ชาที่ไหนไปพี่สาวมัน
หลังทำพิธีชาปนกิจนางสำรวย
สุนัขทั้งสามตัวที่เดินตามไปส่งเจ้าของมันที่วัด
ก็กลับมานอนซึมอยู่ที่บ้านทั้งวัน
เพราะคิดถึงเจ้านายของพวกมันที่จากไป

นางสำรวยผู้เสียชีวิตเป็นคนที่สาม
และนายรักษาผู้ก่อเหตุเป็นน้องคนเล็ก
ไม่คาดคิดว่าน้องชายจะเป็นฆาตกร
ทั้งที่นางสำรวยเป็นคนคอยหาข้าวหาน้ำให้กินอยู่เป็นประจำ

รักษาถูกจับชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงหลายคนต่างรู้สึกโล่งใจ
เพราะนับตั้งแต่เกิดเหตุต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง

พอใจ พอใจที่ว่าเขาจับได้แล้วไม่จะไม่ต้องระเวง ว่ากลัวไปวัวไปควาย
กลัวไปเจอแบบนี้อีกจะได้ไม่ระแวง
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นน้องอย่างนี้นะ
คิดว่าเป็นคนอื่นมาจากไหนก็ไม่รู้เนอะ
ความคิดแต่ทุกคนเขาคิดแบบนี้กันหมดเลย
ความคิดว่าไม่ใช่คนในบ้าน
แต่เขาตำรวจเข้ามาเขาก็เจาะจงว่า
ถ้าหมามันนี่ได้ยินเขาพูดโตมานะ
หมาถ้าถ้าเป็นคนคนอื่นหมามันจะกัด อันนี้หมามันไม่ได้กัด ตำรวจสภ.ทุ่งมนสอบปากคำนายรักษาซึ่งขณะนั่งท้ายรถกระบะรับสารภาพว่าทำร้ายพี่สาวจนเสียชีวิตก่อนพลิกลิ้นกลับคำให้การแต่จากการตรวจ
ร่างกายพบว่าใบหน้ามีร่องรอยถูกข่วนและรอยช้ำที่หน้าอกเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย และเตรียมฝากขังต่อศาลจังหวัดสุรินทร์ในวันพรุ่งนี้